แน่นอนนะคะว่าเหตุโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้น
มีข้อคอรหาถึงการทำหน้าที่ของตำรวจ
โดยเฉพาะประเด็นที่ผู้ขับขี่รถยนต์
จะปฏิเสธการตรวจวัดแอลกอฮอล์ของเจ้าหน้าที่ได้หรือไม่

แล้วก็ตั้งข้อสงสัยถึงการทำหน้าที่ของตำรวจ
ที่ไม่มีการตรวจวัดแอลกอฮอล์
นายเจนพบวีรพรผู้ขับรถเบนส์ชน
นักศึกษาปริญญาโทเสียชีวิต
เนื่องจากอยู่ในอาการบาดเจ็บขณะเกิดเหตุ
ตำรวจรายงานว่าไม่มีอาการมึนเมาหรือว่ามีกลิ่นสุรานั้นนะคะ
ล่าสุดวันนี้ค่ะนายแพทย์แท้จริงสิริพานิช

บอกว่าตามพระราชบัญญัติการจราจรทางบกปี สองพันห้าร้อย

หากผู้ขับขี่ปฏิเสธในการตรวจวัดแอลกอฮอล์
หากผู้ขับขี่ไม่ยอมที่จะรับการตรวจวัดแอลกอฮอล์นะคะ
ก็ให้เจ้าพนักงานนั้นตั้งข้อหาขับรถขณะเมาสุรา
ส่งฟ้องศาลได้เพราะว่าไม่มีเหตุอันควร

โดยหลังจากฟ้องศาลแล้วก็เป็นหน้าที่ของผู้ขับขี่เอง
ที่ต้องหาหลักฐานแล้วก็พยานมาต่อสู้ในชั้นศาลค่ะ
ถามว่ากรณีอย่างนี้ ทำไมตำรวจไม่ใช้ตรงนี้
ตำรวจมีหน้าที่ต้องหาหลักฐานทุกอย่างนะครับ
ส่วนใหญ่ถ้าเราเห็นตามคลิปเนี่ยความรุนแรงเนี่ยไม่หนีสองกรณีนะครับ
เมา สอง เร็ว

ถ้าเมาจะมีโทษมากขึ้นไปอีก
ซึ่งตอนนี้คนมักจะเลี่ยง ก็คือปฏิเสธไว้ก่อน
ยิ่งถ้าตำรวจรู้ไม่เท่าทันเนี่ยนะครับก็สบายเขาเลยตอนนี้
เพราะว่าทำไมพอตอนหลังมาบอกว่า
ก็คุณไม่เรียกผมตรวจนี่ตอนนี้ผมอยากตรวจแล้ว

ส่วนการตรวจวัดระดับแอลกอฮอลในเลือดนั้น
ส่งผลต่อรูปคดีอย่างมากนะคะเนื่องจากว่า
หากเป็นการขับรถโดยประมาท
จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

มีโทษจำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท
แต่หากขับรถชนขณะมึนเมาสุรา
จะมีโทษจำคุกไม่เกิน สามถึงสิบ ปี
ปรับไม่เกิน หกหมื่น ถึง สองแสน บาท
พักใช้ใบอนุญาตขับขี่และเพิกถอนใบอนุญาต
สำหรับกรณีที่มีการพบยารักษาโรคซึมเศร้า
ของสถาบันจิตเวชศาสตร์
ระบุว่าเป็นของนายเจนพบนั้น

โดยงานที่เกี่ยวข้องก็ควรเร่งผลักดัน
ให้กำหนดกลุ่มเสี่ยงของโรค

ออกมาบังคับใช้หลังมีการพิจารณากันมาแล้ว

ด้านแพทยสภานะคะได้มีการกำหนด สิบ อาการกลุ่มเสี่ยง
ต้องห้ามในการขอรับใบอนุญาตขับขี่
ตามหลักสากลทั่วโลกมีดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ
เป็นกลุ่มเสี่ยงในระบบประสาทและสมอง
เช่นโรคลมชักอาจทำให้เกิดอาการ
จะมีผลต่อการตัดสินใจช้าแล้วก็สมาธิไม่ดี

ทำให้มีอาการหน้ามืดใจสั่น
ส่งผลต่อสมาธิและการมองเห็น

ทำให้ร่างกายเสียการควบคุม
กลุ่มเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด
อาจจะทำให้เสียการควบคุมรถได้ค่ะ และกลุ่มที่

กลุ่มที่หกค่ะกลุ่มเสี่ยงด้านประสาทการได้ยิน
เช่นโรคหูหนวกความสามารถในการฟังจะลดลง
กลุ่มเสี่ยงการเคลื่อนไหวผิดปกติ

ทำให้การเคลื่อนไหวช้าลงเสี่ยงต่อการควบคุมรถ

เป็นกลุ่มเสี่ยงจากปัญหาทางจิตที่ผิดปกติค่ะ

โรคที่ก่อให้เกิดความเสี่ยงนอนหลับผิดปกติ

กลุ่มเสี่ยงจากการใช้ยาประเภทต่าง
ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดการกดประสาทง่วงซึม
ซึ่งอาการเหล่านี้ก่อให้เกิดอันตรายต่อคนขับรถ
แล้วก็ผู้ใช้รถใช้ถนนทั่วไปด้วย